แม่ค้าน้ำใจงามคนนี้หน่อยเขาบอกว่าเปิดร้านวันแรกก็ใจดีเลยล่ะครับ
เป็นไง ให้กินฟรีไปเลย ตามในคลิปเขาบอกว่า มาจากกบินบุรีและจะไปศรีสะเกษ เออ ใจดีจังเลย

คุณผู้ชมฮะไปรู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันก่อน
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อว่าร้านแม่แฝดนะฮะอยู่บริเวณแยกอวยชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าทั้งสวยและใจดีนะแม่ค้าน่ะ
มีโอกาสลองไปอุดหนุนกันนะเพราะว่าในคลิปเนี่ยเท่าที่เห็นแม่ค้าเขาก็เรียกเด็กนะ
น้องหนูเอากินข้าวเช้ากันมาหรือยัง
ถ้ายังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนแล้วเงินไม่ต้องจ่าย
แม่ค้าใจดีเลี้ยงเอง
แล้วยังไงเห็นในถุงนั้นไหมใส่แบบว่าให้ห่อใส่ถุงกลับบ้านไปด้วย

เรียกได้ว่าให้ทานแบบฟรีแล้วที่ทำให้เรารู้สึกโอ้โหอิ่มอกอิ่มใจ

เพราะอะไรนี่เขาเพิ่งเปิดขายวันแรก
แล้วก็เปิดขายแล้วก็มีเหมือนประมาณว่าแบ่งปันให้ทานฟรีกันไปเลย

เพราะฉะนั้นนี่คุณผู้ชมถ้าอยากจะแบบไปอุดหนุนที่ร้านนี้
ห้าสิบสี่ น่ารักจริงๆ น่ารักมาก
ยกสติ๊กเกอร์อันนี้ให้ เยี่ยม อะไร เยี่ยมจริง